หลากหลายประเด็นข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ

เรื่องของเหตุไฟไหม้บ้านของ บอล บางแก้ว บอล บางแก้ว
ทีนี้มันก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น

วันนี้คุณอัจฉริยะพร้อมพ่อของเบ้นแฟนสาวบอลบางแก้วเนี่ย
เดินทางไปที่สพคูคศเขาบอกว่าอยากไปร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยเคลียร์ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ย
เป็นฆาตกรรมอำพรางหรือไม่เนี่ยนะคะ
ซึ่งทางด้านของนายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดด้วย
แล้วก็น่าจะเป็นหลักฐานมัดเลยแหละ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
พร้อมด้วยนายบัญญัติสินอนันตระกูล
พ่อของนางสาวสุภานีสินอนันตระกูล
หรือว่าเบ้นแฟนสาวอดีตนักร้องบอลบางแก้วที่เสียชีวิต
ภายในห้องน้ำบ้านของแฟนนุ่มที่หมู่บ้านธัญธานีจังหวัดปฐุมธานี
หลังเกิดไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดเดินทางมายังสถานีตำรวจภูทรคูคต
ขอให้ทางตำรวจช่วยดำเนินการสอบสวนสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะเชื่อว่าน้องเบ้นไม่ได้เสียชีวิตจากการสูดควันพิษแต่น่าจะถูกฆาตกรรมอำพรางมากกว่า
อัจฉริยะบอกว่าอยากให้มีการชนะสูตรศพใหม่ค่ะเพราะเขามีหลักฐานที่สามารถจะบ่งชี้ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางไม่ใช่เรื่องของการสูดควันพิษจนเสียชีวิต
แล้วก็ยังตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้มีผู้เสียชีวิตอยู่ด้านบนเพียงลำพัง
และเสียชีวิตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น อีกทั้งการเสียชีวิตในห้องน้ำทำไมไม่มีผ้าเช็ดตัวอยู่
ถ้าหากผู้เสียชีวิตคิดจะหนีออกมาทำไมไม่เลือกหนีทางบันได หรือกระโดดออกมาทางระเบียง
เพราะก็อยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำมากนักค่ะ อีกทั้งถ้าหากสังเกตจากสภาพห้องน้ำ
เขาบอกว่าโอกาสนี่ยากมากนะที่ไฟจะลามเข้ามา ซึ่งวันจันนี้ค่ะจะไปร้องกับผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ให้ตั้งคณะทำงานร่วมตรวจสอบเรื่องนี้เพราะไม่มั่นใจการทำงานของตำรวจสภ.คูคต
ขณะเดียวกันยังมีหลักฐานภาพถ่ายสำคัญของผู้เสียชีวิต แต่เขาบอกว่ายังเปิดเผยให้ดูไม่ได้นะคะ ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่น่าจะเสียชีวิตจากการสูดควันพิษ จากการที่ศพนอนตะแคงนะครับข้างขวา
แล้วก็ถ้าจะมาอาบน้ำนะครับ มันต้องมีผ้าเช็ดตัวบ้างมีเสื้อผ้าบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เดินโทงเทงมาอาบน้ำ แล้วในขณะที่มีการหนีไฟอะนะครับ เขาเดินลงบันไดง่ายกว่า

ส่วนทางด้านนายบัญญัติสินอนันตระกูลพ่อน้องเบ้นนะคะบอกว่าก่อนลูกสาวจะเสียชีวิต
ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลูกกลับมาหาทีไรมากับความเศร้าทุกวัน
เพราะทะเลาะกับบอลและตั้งแต่ลูกจากไปบอลก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลย
หรือแม้แต่คำเสียใจก็ไม่เคยมีนะคะ ฟังเสียงคุณพ่อน้องเบ้นหน่อยค่ะ บอลไม่เคยติดต่อมาเลยครับ เขาบอกเขารักเบนซ์จริงเนี่ยนี่เหรอความรักที่เขาบอกรักเบนซ์จริง ไม่เคยมาขอโทษ ไม่เคยโทรศัพท์มาขอโทษ มาแสดงความเสียใจโศกเศร้า
รักลูกสาวผม ล่าสุดค่ะทางญาติน่ะ
รับศพน้องเบ้นที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชไปชนะสูตรศพซ้ำ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
ขณะที่ทางพันตำรวจเอกสมิทธสารอดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูคต
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยทำหน้าที่ดีที่สุด
และจะเร่งรัดสอบสวนดำเนินการให้เร็วที่สุดด้วย
ส่วนเรื่องของผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลภูมิพล
คาดว่าสัปดาห์หน้าจะได้ผลมานะคะ
และเตรียมจะเรียกบอลบางแก้วมาสอบปากคำให้ได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็รอผลชนะสูตรนะคะ

แล้วก็รอคุณบอลบางแก้ว
คุณบอลบางแก้วบอกว่าตัวเองก็มีหลักฐาน

เขาไม่ใช่ไม่รักเรื่องทะเลาะกันเนี่ยมันจบไปแล้ว
เขาบอกว่าวันนั้นเขาพยายามช่วย

เพราะว่ามันมีทั้งควันและไฟมันค่อนข้างร้อน
น้องของคุณบอลก็บอกว่าเห็นพี่ชายเข้าไปช่วย